นี่ก็เป็นประเด็นจริงคือคำว่า ต่อยไหม ต่อยไหมเนี่ยมันดูเป็นคำท้าถูกไหม
แต่อีกฝ่ายนึงเขาตอบกลับไปมีอะไรหรือเปล่าไอ้เราก็ไม่รู้ว่าตอนที่ตอบเขาว่ามีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ท่าทางน้ำเสียงเขาประมาณไหนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องวัยสิบสี่ปีค่ะ
บอกว่าหันไปสบตากับอีกฝั่งหนึ่งที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเท่านั้นแหละ
เป็นเรื่องเลยคุณผู้ชมสาวหมัดใส่ไม่ยั้งเลยค่ะ
โอ้ยเนี่ยโดนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม

จังหวะถีบอะน้องเสื้อสีเขียวน่ะโดนถีบ
แล้วก็กลับไปน้องก็สู้เหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกล้องวงจรปิดหน้าศูนย์อาหาร
ที่ชุมชนวัดเกาะสายไหมกรุงเทพจับภาพได้ค่ะ
คนที่ก่อเหตุเสื้อสีขาว
ถีบหลังเด็กนักเรียนชายเสื้อสีเขียว
แล้วก็ไล่ต่อยกันกลางถนนพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตรงนั้นน่ะนะ

พ่อแม่น้องเองก็ไม่สบายใจกลัวเรื่องความปลอดภัยค่ะ
พ่อแม่นักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ด้วยนะเขากลัวนะ
ใช่สิดูอีกมุมนึงนะคุณ
จังหวะที่เห็นว่าชายเสื้อขาวซ้อนมอเตอร์ไซค์มากับเพื่อน
พอมาถึงตรงนี้โดดลงมาจากรถเลยแล้วก็วิ่งไล่นี่ค่ะ
พอวิ่งไล่เสร็จปุ๊บในมือเขา ถือเหมือนเป็นมีดยาวด้วยนะ
มันมีจังหวะที่แบบวงไว้แล้วถือมีดนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ
นี่นี่ดูจังหวะนี้นี่เห็นไหมวงเอาเนี่ยเนี่ยมีดยาวๆอยู่ในมือค่ะวิ่งไปแล้ว
ยังมีคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ไม่ใช่แค่มีดอย่างเดียวค่ะ
มีปืนด้วยขอดูคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้นี่นี่เห็นไหม
เราวงไว้ว่านั่นคือปืนค่ะโอ้ยตายแล้วเสื้อขาวคนนี้นี่
มีทั้งมีดมีทั้งปืนนะคะนักข่าวของเราคุยกับน้อง
น้องนักเรียนเสื้อเขียวที่โดนทำร้ายอายุสิบสี่เอง
น้องให้ดูเลยว่าที่ใต้ตาผมเป็นรอยม่วงเป็นรอยช้ำ
แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยนะไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกับฝั่งเสื้อขาวฝั่งนั้นมาก่อนเลย
ผมขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนจะไปเที่ยวห้าง

พอได้ยินเสียงเบิ้ลมันก็ปกติผมก็หันไปมอง
ฝั่งเสื้อขาวนั่นน่ะสบตากับผมเขาอยู่อีกเลนนึงนะ

แล้วกลายเป็นว่าเสื้อขาวน่ะวนรถกลับมาแล้วมาบอกกับผมว่าต่อยไหม
ผมก็เลยตอบเขากลับไปว่ามีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวลองฟังน้องเล่าแล้วกันค่ะ
เขาก็ขับรถวนมาจอดข้างอะครับ
แล้วเขาถามผมว่าเออต่อยไหมแล้วผมก็ตอบว่ามีอะไรหรือเปล่า
เขาก็ลงมาลงมาแล้วก็เขาถามว่า มึงมองหน้าหาเรื่องเหรออะไรอย่างนี้ครับ

แต่เราเรายืนยันใช่ไหมว่าเราเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนเลย

นี่ไงเขาถามว่าต่อยไหมผมก็ตอบไปว่ามีอะไรหรือเปล่า
แต่ไอ้จังหวะนั้นน่ะไม่ได้อยู่ในน้ำเสียงราบเรียบแบบนี้แน่
คุณผู้ชมเราก็เลยไม่รู้ไงว่ามันจะเล้าอารมณ์กันขนาดไหน
ส่วนแม่ของน้องค่ะแม่ของน้องที่โดนทำร้ายเนี่ย
แม่บอกว่าพาลูกชายไปแจ้งความที่สอนอสายไหมแล้ว
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็ไปแจ้งความตั้งแต่สิบเอ็ดกรกฎา
จนวันนี้ค่ะสิบแปดกรกฎาผ่านมาอาทิตย์นึงแล้ว

ตำรวจอาจจะนัดสอบปากคำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎานี้

นี่มาก่อเหตุหน้าโรงเรียนลูกเลย

คือจริงข่าวนี้ต้องพาดหัวแบบนี้ด้วยคุณ
คือผู้ปกครองของเด็กโรงเรียนแถวนี้

ไม่กล้าให้ลูกหลานไปโรงเรียน
เพราะเขาบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเมายา
พกอาวุธมีดอาวุธปืนมาไล่ยิงมาไล่ฟันเด็กนักเรียน

และภาพเมื่อกี้ค่ะขอภาพเมื่อกี้อีกนิดนึง
คือเขาโพสต์กับอาวุธปืนลงโซเชียลแบบนี้
กี่กระบอกเนี่ยที่ถืออยู่ที่เห็นอยู่ห้ากระบอกแล้วอะค่ะแล้ว
แล้วเนี่ยคนที่ถือปืนก็ยังวนเวียนอยู่หน้าโรงเรียนลูกอีก
ใช่นะฮะเรื่องนี้ถึงคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ

ตอนนี้ได้มีการประสานไปยังภูมิกับการของสนสายไหม
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีแล้ว

ประสานไปยังผู้มนวยการเขตสายไหมของกรุงเทพมหานครนะครับ
เพื่อขอให้ช่วยส่งเจ้าหน้าที่เทศกิจ

มาดูแลเด็กนักเรียนในช่วงเช้าและช่วงเย็นหน่อย
ระหว่างที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เพื่อความปลอดภัยของเด็กนะครับ

มีโรงเรียนอยู่ใกล้กันถึงสามแห่ง

โรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาและก็โรงเรียนวัดเกาะสุวรรณาบราม

และตอนนี้ผู้ปกครองเขาภาวะไปหมดแล้ว
ไม่รู้ว่าวันใดลูกหลานของตัวเองจะโดนตีแบบนี้บ้าง
เป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นนะฮะ